มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะที่บุรีรัมย์คือมันเป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพยายามจะแซงแต่แซงไม่พ้นจนท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็เสียหลักแล้วก็ไปชนกับท้ายรถกระบะที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นไม่พอค่ะกระเด็นไปกลางถนนรถที่ขับมาก็เบรกไม่ทันแต่ว่าเหตุการณ์นี้เขามีเจ้าหน้าที่คือมีแพทย์แล้วก็พยาบาลกลับจากงานเลี้ยง

จุดที่เกิดเหตุผมเนี่ยเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายแต่จู่ๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยแซงขวาแต่แซงไม่พ้นก็เลยชนเอาฟังหน่อยค่ะ ผมก็ขับมาช้าๆตีไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับผมก็มองกระจกซ้ายเห็นมอไซค์ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นขวา
เหมือนเขาบิดใส่ปุ๊บแล้วเขาขึ้นขวาที่เขาแซงรถผมไม่พ้นอะ ครับแล้วผมตีไฟเดียวจนจะจอดแล้ว ครับ ก็ไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้อะไร ก็เลยชนท้ายเรา นี่คือคนขับรถกระบะนะคะคุณผู้ชมทีนี้อยากให้ฟังต่อคนขับรถยนต์ก็คือคุณศรีสุดาศรีละเดี๋ยวฟังเธอเล่ากันหน่อยเธอเล่าว่ายังไงคะ
นี่ไงคุณผู้ชมสรุปแล้วคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมากันสามคนผู้ชายเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถกระบะมาทีนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันแซงขวาของกระบะแต่แซงไม่พ้นก็เลยชนท้ายกระบะแล้วทำให้หลังจากนั้นเนี่ยรถของคุณศรีสุดาเนี่ยที่ขับรถยนต์มาก็เบรกไม่ทันชนท้ายอีกเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้น้องเนยเด็กหญิงสุการดาจรดรามอายุเก้าขวบเนี่ยเสียชีวิตนะหลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนนายจำนงจรดรามอายุสามสิบเก้าปีแล้วก็นางอารีอาบรำคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องเนยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์คุณย่า ของน้องเนยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้องเนยเป็นคนน่ารักเป็นเด็กดีอะเรียนเก่งช่างพูดชอบเล่านิทานแล้วน้องเนยเนี่ยเป็นตัวแทน
ของโรงเรียนในการแข่งขันเล่านิทานระดับจังหวัดเลยจะแข่งไม่กี่วันแล้วอะค่ะมาเสียชีวิตคุณย่ายังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานยังมาขอเงินย่า หนึ่งพัน บอกว่าจะเอาไปซื้อมือถือร่วมกับพ่อพ่อก็ไม่กล้าขอเงินคุณย่าแต่ย่าก็ไม่คิดนะว่าหลานจะมาจากไปด้วยวัยเก้าขวบแบบนี้นะคะ